คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่ฟังแล้วหดหู่

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเจอผู้หญิงแก่คุณยายค่ะ
หอบกระเป๋าหนึ่งใบเดินตามถนน
แล้วก็พยายามไปถามคุณยายบอกว่า
โดนลูกชายแท้ไล่ออกจากบ้าน

โดยมีการโพสต์โดยคุณเดชาธรค่ะ

พร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กหนึ่งใบ
เล่าเรื่องราวเนี่ยคุณผู้ชมคุณยายท่านนี้ค่ะ
เล่าเรื่องราวบอกว่าพบยายอายุแปดสิบสองปี

ถูกลูกชายแท้ไล่ออกจากบ้าน
เท่าที่สอบถามยายบอกว่าลูกชายไล่ออกมา
แล้วเอาเมียกับพ่อตาเข้าไปอยู่ในบ้าน
อีกทั้งยังด่าแม่ตัวเองว่า
ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเลย

อักกะตันยูนะอักกะตันยูนะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าเขาไปเจอยาย

ซอยสามคุณยายบอกว่าจะไปบ้านที่สุโขทัย

เจ้าของโพสต์จึงให้อาศัยติดรถไปด้วย
โดยระหว่างทางคุณยายนั่งร้องไห้มาตลอดค่ะ

เจ้าของโพสต์บอกว่าใจจริงอยากไปส่งให้ถึงที่นะ

ก็เลยส่งยายรอขึ้นรถที่วัดพระแท่นศิลาอาจ
แล้วก็บอกว่าผมส่งยายได้แค่นี้นะครับ

คุณยายไปอาศัยอยู่กับพระลูกชายที่วัดพระแท่นศิลาอาจ
ที่เจ้าของโพสต์ไปส่งนั่นเองค่ะ
ทราบชื่อภายหลังก็คือยายประเสริฐ
ขออภัยค่ะยายประดิษฐ์บัวทองอายุแปดสิบสองปี
อาศัยอยู่ในกุฏิซึ่งมีพระประทูมลูกชาย
คอยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชม
คุณยายอายุแปดสิบสองแล้วยังเศร้าอยู่นะคุณยายยังแบบ

ยายประดิษฐ์นะคะเล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกทั้งหมดสี่คน

คนที่สามมีอาชีพรับเหมาต่อเติม
ส่วนคนสุดท้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
มีบ้านและที่ดินที่อุตรดิษฐ

ก็เลยไปอาศัยอยู่กับลูกชายคนที่สาม

แต่ปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ย

บางครั้งโดนลูกด่าหยาบคาย

ด้วยความเป็นห่วงหลายต่อหลายเรื่อง
ชายไม่พอใจออกปากไล่ตนออกจากบ้าน ยายก็เลยยืมเงินเพื่อนบ้านมาเพื่อจะเดินทางไปหาพระ หาพระประทุมก็คือลูกชายของยายอีก
แต่ว่าตั้งใจว่าจะเดินทางต่อไปหา
หลานสาวซึ่งเป็นลูกของลูกชายคนโตที่สุโขทัย
หรืออาจจะไปอยู่กับลูกชายคนที่สามที่กรุงเทพ

อยากให้ฟังความสองข้างนะ

เพราะว่าอยากจะสอบถามข้อเท็จจริงก่อนว่า
ต้นเรื่องมันเป็นไปเป็นมายังไงกันแน่
เข้าใจว่าน้องอาจจะเครียดจากปัญหาทั้งเรื่องงาน

โดยเพิ่งแยกทางกับภรรยา

รับลูกสะพ้ายและพ่อตามาอยู่บ้าน

น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันหรือเปล่า

น้องชายคนเล็กจะเดินทางจากกรุงเทพ

แต่ตอนนี้ก็อาศัยอยู่ที่วัดไปก่อน

เรื่องของเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุแล้วก็ดู
แลคุณยายเบื้องต้นไปก่อนแล้วนะคะ โดยตอนนี้คุณยายเนี่ยคือมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นสีหน้า
ก็ยิ้มแย้มมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ลูกก็โอ้โห ใจร้ายมากกับแม่ตัวเองนะ พูดไม่ออกจริง